มีเกิดขึ้นอีกแล้ว แต่คราวนี้มันต่อเนื่องเลยเถิดด้วย ค่ะ อืม
เพราะว่าหญิงสาวเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าเอ้าพี่เนี่ยจอดรถก็แบบไม่ถูกที่
ไม่ถูกทางค่ะแถมยังทิ้งท้ายมาบูลลี่เธออีก
เกี่ยวกับเรื่องรูปร่างอ่าเรื่องความอ้วนค่ะเจ้าของคลิปเนี่ย
เขาจอดรถแล้วมีอีกคันนึงจอดสวนเลนอยู่ริมถนน
หันหน้าเข้าหากัน หันหน้าเข้าหากันแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาสวนเลน
นะเขาก็พอจอดเสร็จปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งบอกจะออกมันออกไม่ได้
เขาบอกทำไมไม่ถอยหลังแล้วก็ออกไปล่ะ ก็จะง่ายกว่าไหมคะ

ค่ะ เขาจอดหันหน้าผิดทาง เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ทางขึ้นลง
จะให้ไปจอดตรงนู้น แล้วจะให้เราถอยเขาไม่ยอมถอย อ่า
ดู ดู และเห็น ไหมข้างหลังก็มีบันได ขยับ ไปอีกนิด นึงอ้วน เลย อ้วนทำใหม่อ้วน แล้วข้างหลังก็ ทางขึ้นลงไงคะ พี่ก็ทางขึ้นลงไงคะก็แค่ถอยไปแล้วออก อย่าบูลลี่ค่ะ

ระยะคืออะไรอะ

นี่ฮะก่อนจะถอยแล้วออกไปบอกอ้วนเอ้ย

นี่เขามากับผู้ชายที่เป็นคนขับรถน่าจะอาจจะเป็นสามีหรือยังไงนี่แหละนะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ที่ถนนสุขภิบาลห้านะครับแถวบางเขนกรุงเทพ
รถเก๋งคันสีดำคันนี้น้องจริยาพรเนี่ยเจ้าของคลิปด้วย
บอกว่าบ่ายเมื่อวานนี้ไปกับเพื่อนผู้หญิงสองคน
เพื่อจะไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อข้างทาง

เธอบอกเธอจอดปุ๊บ

คนที่นั่งอยู่ที่เบาะหลังเนี่ย
เอื้อมมือมากดแตรบีบแตรแล้วรถกระจกตะโกนบอก
คิดได้ยังไงจอดแบบนี้ยังไงเนี่ยไม่มีมารยาทเลย
เธอก็คิดในใจเอ๊ะเธอจอดผิดตรงไหน

เธอจอดถูกเลนของเขาเนี่ยจอดแบบ

ความจริงของคันนี้ถ้าจะจอดต้องไปจอดฝั่งนู้น
ต้องไปจอดฝั่งนู้นใช่ ใช่นี่ฮะ
แล้วมันก็มีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นเพราะว่าทางฝั่งของฟอร์จูเนอร์เนี่ยจะให้ทางฝั่งเธอเนี่ยถอยหลังออกไปก่อนเพราะเขาบอกเขาจะออกแล้วเขา
ออกไม่ได้ อ๋อระยะด้านหน้ามันใกล้เกินไปใช่ไหมคะ ออกไม่ได้ออกไม่พ้นอะ ใช่ แต่ว่าทางคันสีดำเนี่ยเขาบอก
เขาถอยไปกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าไปซื้อของ
แล้วที่เขาต้องจอดตรงนี้เนี่ยแล้วไปใกล้คันฟอร์จูเนอร์เนี่ย
ความจริงมันก็ไม่ได้ใกล้มากอะไรนะเพราะ
มันมีทางขึ้นลงของทางเท้า อ๋อคือด้านหลังของเก๋งเนี่ย
ถ้าขยับไปอีกนิดหนึ่งเป็นทางขึ้นลงทางเท้าแล้ว
ใช่เขา ไม่อยากไปขวางทางตรงนั้นเอา พี่ถ้าพี่จะออก ค่ะ อ๋อก็
พี่ก็ถอยนิดนึงแล้วก็ออกสิ ก็น่าจะง่ายดีนะคะ
ก็สุดท้ายเขาก็ยอมไปแต่นี่เห็นไหมมันมันจะมีทางขึ้นลงอยู่หน่อยนึง ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยเธอบอกอ้าวจะเถียงอะไรกันก็ไม่ว่า
พี่จะจอดผิดลงผิดเลนอะไรก็เรื่องของพี่
แต่พี่บูลลี่ทำไม ลองฟังดูนะฮะ
กระจกด้านหลังถูกลดลงแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนด่าออกมาว่า
คิดได้ไงจอดแบบนี้ ไม่มีมารยาทเลย
คือเป็นการโต้เถียงกันระหว่างน้องหนูกับเขา
จนหนูเดินไปถึงหนูก็เลยพูดว่า อ้าวของคุณพี่อะ
ก็ถอยนิดเดียวก็ออกได้แล้วนี่คะทำไมต้องให้น้องหนูกลับไปสตาร์ทรถ
เพื่อที่จะถอยให้คุณอ้วนเอ้ยอ้วนทำใหม่นะอ้วนนะอ้วนอะไรประมาณนี้
เรามองยังไงที่เขามาบูลลี่เราเรื่องสภาพร่างกายสรีระ
มันรู้สึกตอนนั้นหน้าชาใจเสียมากรู้สึกเฟล
เพราะเราป่วยเป็นซึมเศร้า เรารักษาซึมเศร้าอยู่แล้วก็
มันดิ่งมันรู้สึกอับอายมากว่าแบบทำไมเราเกิดมาอ้วน
เราไม่ได้อยากอ้วนนะก่อนหน้าที่เราจะทานยาเราผอมนะ
แต่ตอนนี้เราอ้วนขึ้นมาแล้วคุณมาใช้เรื่องอ้วนกับเรื่องจอดรถ
ซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกันเราไม่โอเค
คือเธอบอกมันมันกระทบกระเทือนไปถึงจิตใจอะ
เพราะเธอรักษาเรื่องซึมเศร้าอยู่นี่คือจุดเกิดเหตุนะครับ
วันนี้เธอก็เลยไปแจ้งความที่สอนอบางเขนนะครับ

ก็เรื่องของหมินประมาทกระทบกระเทือนจิตใจ
แล้วก็เรื่องการจอดรถผิดทางอะไรประมาณอย่างนี้
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบเรื่องหลักฐานต่าง
ถ้าผิดอะไรตรงไหนก็เปรียบเทียบปรับอะไรก็ว่ากันไป

ทนายความชื่อดังเราขอความเห็นเรื่องนี้ไปนะครับ
ทนายเกิดผลบอกว่าถ้าเอาเรื่องการจอดรถก่อนนะ
ซึ่งมีความผิดตามกฎหมายคือปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
เป็นลักษณะการจอดย้อนสอนจอดผิดทาง
ค่ะ ในทางกฎหมายแล้ว กฎหมายบัญญัติไว้ชัดเจนใน พระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อย

ไว้ชัดเจนว่าผู้ขับขี่รถจะต้องจอดรถชิดขอบทางด้านซ้าย
ริมถนนนะครับ ชิดขอบทางด้านซ้าย
โดยให้เว้นระยะห่างจากขอบถนนไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตร
แล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาตีความตรงๆมานะครับว่า
การจอดรถย้อนสอนการจอดรถ หันหน้าเข้าหาอีกฝั่งหนึ่ง
ถือว่าเป็นการจอดรถที่ฝ่าฝืนกฎหมาย ก็คือจอดรถด้านขวาผิดกฎหมายนั่นเองครับ
เผื่อคุณพี่คันฟอร์จูเนอร์จะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็ลองบอกมาได้นะฮะ
เพราะว่าเราก็เห็นคลิปตามที่ทางฝั่งของเก๋งสีดำเขาเอาคลิปมาให้ดู